ที่เขาแบบเอาโอนเงินให้กับผู้หญิงเข้าไป
แล้วก็จะมีการพูดคุยกันผ่านผ่านไลน์

พอพูดถึงเรื่องความเหงาแบบนี้ไฟตก

เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยจ่าย๓๐๐

แต่ผู้หญิงเหมือนคุยไปคุยมาหวานล้อมไปหวานล้อมมา
แต่สุดท้ายสองหมื่นไม่ได้เห็นอะไรแม้แต่นิดเดียวคุณผู้ชม

เสียเงินฟรีก็เลยอ้าวไปแจ้งความซะเลยนะครับ
นะฮะนายแบบคนนี้ก็คือนายสุเชษรัตนานนท์อายุสามสิบหกปี
เป็นนักแสดงภาพยนตร์โฆษณา
เดินทางไปพบกับตำรวจคือพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอ
เป็นโคศกตำรวจปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
นายแบบคนนี้เขาบอกว่าเขาถูกคนร้าย
ใช้ภาพเป็นโปรไฟล์เป็นผู้หญิงสาวหน้าตาดีเลย
หลอกลวงผ่านเว็บไซต์ไซส์ไลน์คลับ

ตอนแรกบอกว่าเนี่ยโอนเงินให้สามร้อยบาทจะเปิดไลน์วิดีโอคอลโชว์แบบรีวิวสารพัดสารเพที่เขาบอกไป
สามารถพูดคุยกันแบบสดเห็นหน้ากันเลย
แล้วก็จะให้ดูเรือนร่างลักษณะแบบเปลือยกายได้เลย

เอาสามร้อยก็เลยโอนไปโอนไปก่อนสามร้อย
เขาบอกว่าก็พร้อมโอนก็โอนไป
ทีนี้สักพักหนึ่งมีการเรียกเงินมัดจำสองพันบาท
บอกว่าถ้าดูเสร็จ สองพัน บาทเนี่ยจะคืนให้ทีหลัง
เป็นการมัดจำก่อนเหมือนแบบว่าไม่ทำร้ายกัน
คือจะไม่ทำให้เสียหายกัน

นายสุเชษก็โอนค่ามัดจำไปให้สองพัน
คนร้ายที่ใช้โปรไฟล์เป็นผู้หญิงหน้าตาดีเนี่ยนะฮะ

เริ่มมีการคุยกันเริ่มมีการหลอกล่อล่อลวง

แบบจะมีโอกาสได้พบเจอกันแบบนั้น

เออสุดท้ายโอนไปกว่าหมื่นบาทแล้วโอ้โห

เริ่มเริ่มเอกใจแล้วนะ แต่ทางคนร้ายแจ้งว่า
โอนเงินเข้าระบบแล้วถ้ามีการโอนเงินเกินสองหมื่นบาท
จะคืนให้ในเวลา เก้าสิบ ชั่วโมงหลังจากโอนเงินไปแล้ว
โอนเงินเพิ่มไปให้ครบ
สองหมื่น ก็เลยทั้งเบ็ดเสร็จทั้งหมดโอนไป สองหมื่นสามพัน บาท โอ้โห
ให้ครบตามจำนวนที่ผู้หญิงคนนั้นบอกมาว่าต้องโอนให้ครบ
ถึงจะมีการโอนเงินกลับคืนมาให้
ชั่วโมงเนี่ยมันกี่วันกี่วันฮะ
เออหลายวันนะหลายวันเลย สองวันกว่าสามวัน
พอโอนครบสองหมื่นสามพันบาทปุ๊บบล็อกไลน์เลยครับ จ้า
เงินก็คงไม่ได้คืนแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
มีแค่บัญชีธนาคารเป็นหลักฐานในการโอนเงินเท่านั้น
ส่วนโปรไฟล์สาวสวยหน้าตาดี
ถูกลบออกจากเว็บไซต์นั้นไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนตัวอะรู้แล้วว่าเสียรู้คนร้ายแล้วนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้จะมีโอกาสได้คืนเงินหรือเปล่า

สั่งเลยแม่เขาเนี่ยแม่เขาเนี่ย
ไปแจ้งความเลยไปแจ้งความเดี๋ยวนี้เลย
และอย่าให้คนร้ายไปหลอกใครอีก
แล้วแม่พูดแบบแกไปแจ้งความด้วย
ไปเอาเงินคืนมาสองพันสองหมื่นสามเนี่ย
ไปเอาไม้นะคะ เออไปแจ้งความ

ก็ถือว่าเป็นการถูกช่อโกง
เพราะว่าต้องการให้ผู้หญิงออกมาพูดคุย

หากเกิดขึ้นถือว่ามีความผิดทางกฎหมายด้วย
ใช่แต่ว่ายังไม่ทันได้มีการเห็นหน้าเจอตัวฝ่ายหญิง
ก็เลยจึงไม่มีความผิด
ต้องตามหาคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ซะก่อน

คืออันนี้เลยโดนแค่ช่อโกงไม่งั้นจะต้องโดนเรื่องของอนาจาร

สำหรับคุณผู้ชายที่นิยมส่องดูสรีระผู้หญิง
ด้วยการแลกในการโอนเงินมีโอกาสถูกหลอกแบบนี้
ง่ายแล้วโดนมาแล้วหลายราย
มิจฉาชีพชอบไปตั้งเป็นกระทู้เชิญชวนให้โอนเงินตามเว็บไซต์
แล้วคุณคิดว่าคุณได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นแต่มันไม่ใช่

อาจจะเป็นผู้ชายร่างกายบึกบึนก็ได้
แล้วเอารูปของผู้หญิงเซ็กซี่มาหลอกล่อ
แล้วคุณก็ตกเป็นเหยื่อเพราะว่าเราต้องการจะไปเห็นรูปร่างเรือนร่างหน้าตาของผู้หญิง
แล้วก็โอนเงินไปให้แลกกับการที่เขาจะบอกว่าจะเปลือยกายเต้นโชว์ผ่านทางไลน์
สุดท้ายเนี่ยคนที่โดนเยอะแต่อับอายไม่กล้าไปแจ้งความ
ไม่กล้าบอกคนในครอบครัวไม่กล้าไปแจ้งจำรวจ
เพราะว่าอายเพราะตัวเองเนี่ยก็คือต้องการจะดูอยู่แล้ว

ต้องขอบคุณผู้ชายคนนี้นะต้องบอกว่าเขากล้าหารมาก
ที่ออกมาแจ้งความแล้วก็ยอมเปิดเผยหน้าตา
แถมบอกด้วยว่าเป็นนักแสดงโฆษณาใช่ไหมคะ ถูกต้อง
อยากรู้เลยว่าเล่นโฆษณาอะไรบ้าง

เพราะว่ามันจะมีสักกี่คนล่ะคุณที่กล้าออกมาบอกว่า
เขาซื้อแบบบริการโชว์วิวแบบนี้
แล้วก็เสียเงินฟรีไปโดนหลอกไปสองหมื่น

แต่เนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่ทำงานในวงการแบบโฆษณาแบบนี้

ชื่นชมในที่นี้คือขอบคุณในความกล้าหารที่ออกมาช่วยกันเตือน